ต่อไปเอาไปดูการเปิดตัวภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์กันบ้างดีกว่านะคะคุณผู้ชม
ช่วงบ่ายวันนี้นี่เองค่ะทางค่ายยักษ์ใหญ่อย่างสหมงคลฟิล์มนะคะ
เขาก็ได้มีการทำพิธีบวงสวงเปิดตัว ภาพยนตร์เป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ภาคต่อที่โด่งดังมากเมื่อ สิบสี่ ปีก่อน
ก็คือจอมขมังเวทเวอร์ชันสองพันยี่สิบนั่นเอง
กลับมาครั้งนี้ค่ะเห็นไหมคะว่าเราได้ใครมาร่วมงาน
พี่นกฉัดชัยเจ้าเก่าเจ้าเดิมกลับมาเล่นอีกครั้ง
พร้อมกับศรีภรรยาคนสวยมากฝีมือนะคะพี่นกสินใจ
และก็ยังเป็นการตัดริบบิ้นสู่วงการจอเงินครั้งแรกของพระเอกสุดฮอตอย่างหมากปรินอีกด้วยครั้งแรกของวงการภาพยนตร์เลยค่ะ ครั้งแรกเลยใช่ไหม
เรื่องราวเป็นยังไงให้พี่หมากเคลียร์ค่ะ
ทำไมไม่ล็อกคิวทำไมไม่ล็อกวันปล่อยคิวไปให้ละครไปได้ยังไง จริง ๆ เราก็ต้องให้ความสำคัญกับ
เนี่ย เออก็ถือว่าเป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งแล้วกัน
เนาะก็ถ้ามีเวลาก็อาจจะได้อยู่ด้วยกันถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
พี่นี่แหละทำให้ผมรู้สึกผิดเนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวไปเคลียร์
ดูก่อน คือเคลียร์คิมหรือเคลียร์กองคะ เคลียร์พี่นี่แหละ แล้วง้อออกสื่อขนาดนี้เลยรู้สึกผิดนะคะ ฝากไปถึงสาวคิมก็แล้วกันหมากเขารู้สึกผิดแล้วอย่าเพิ่งงอนไปวันอื่นแล้วกันเนาะรับงานไปแล้วนี่
อีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมือที่จะปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่องนี้คือใครรู้ไหมคะคุณนี่ค่ะนั่งนั่น ถูกต้องของคุณเหรอ ของคุณก็ได้ หนุ่มก๊อตของเรา ของของพวกเรา
ของเราก็ได้แต่จริงแล้วเนี่ยก๊อตจิ
รายุเนี่ยเขาเป็นแฟนกับคุณโบเบนเจวัน
แต่ว่าก็มีข่าวลือออกมาว่าคู่นี้มีปัญหาเรื่องความรักเหมือนกันนะ
บางคนเขาลือว่าเอ๊ะหรือว่ารักเนี่ยมาถึงจุดอิ่มตัวแล้ว
วันนี้ก๊อตก็เลยขอเคลียร์ชัดนะคะว่ายังรักกันดี
ก็เป็นปกติแหละครับผมเป็นปกติเราก็

ยังครับยังไม่ได้แพลนอะไรเลยครับผม
ยังไม่ได้ยังไม่ได้แพลนอะไรเลย

มันไม่มีความคาดหวังซึ่งกันและกัน

แล้วเรามีความสุขเรา happy เราโอเคแล้วอะไรอย่างนี้

เป็นแบบคำยืนยันจากก๊อตว่าอยู่กับปัจจุบัน

มีความสุขแฮปปี้ดีอยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว

เพราะว่าคู่นี้เนี่ยเขาอยู่กันแบบน่ารัก
เป็นแบบสายติสว่างก็วาดรูปใส่กัน

แต่ว่าแฮปปี้กับชีวิตแบบนี้ก็โอเคนะ